จะพาคุณผู้ชมไปดูฆาตกรต่อเนื่อง
ฆาตกรที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ไปฆ่าไปทำร้ายใคร
แต่ทำร้ายคนด้วยรูปภาพค่ะ

ณเดชน์เครื่องหน้าหน้าตาก็หล่ออยู่แล้ว

ฉันสงสัยว่าณเดชน์ไปทำหน้ามาใหม่เหรอหรือยังไง

เพราะหน้าพี่เอก็โซนเดียวกันโทนเดียวกันนะคะ

เครื่องหน้าของณเดชน์เนี่ยแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด

ใช่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวพี่เอว่า

อีกไม่นานคุณพี่เอก็จัดการเหยื่อรายต่อไป
นั่นก็คือซุปตาของวงการพี่อ้ำพัชราภา

พร้อมกับขอบคุณที่เลี้ยงข้าว

ใช่ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยก็ทำเอาแฟนถึงกับฮานะคะ
เพราะพี่อ้ำเนี่ยถูกแอปแต่งภาพบีบหน้าจนเล็กคางแหลมตาโตสุด
เอฟซีทั้งหลายก็รีบเข้ามาแซวกันใหญ่
ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อ้ำเป็นเหมือนณเดชน์ไปแล้ว
บางคนยังแอบกระซิบให้สาวอ้ำแอบลบแอปนี้ออกไปเลย
อกจากนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าสังเกตดี
ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่โดนฆาตกรต่อเนื่องคนนี้เนี่ยทำร้ายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซันนี่สุวรรณเมธานนท์เจมมา
แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเออเป็นสีสันให้กับวงการบันเทิงได้จริงแหละนะ
เอาจริงคุณผู้ชมดูแต่ละภาพเนี่ย

ใช่อย่างภาพนี้ของซันนี่เนี่ยเขาบอกว่าดูไปถึงบันไดด้านหลัง
เป็นคลื่นเชียวมีคนบอกเอาไว้แบบนี้
รวมไปถึงภาพของณเดชน์และนี่ก็เจมมาเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาแต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนไป
มันไม่เหมือนในจอโทรทัศน์ที่เราเห็น

แต่งรูปลงรูปก็น่ารักนะซุปตาเห็นกันก็